มาที่ข่าวดีกันบ้างดีกว่าเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึงนะ

จากแบบว่าซ้ายสุดเป็นขวาสุดเลยก็ว่าได้
ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นแค่๑๒๐๐ล้านเหรียญสหรัฐ
ตอนนี้พุ่งอีกแล้วเพราะว่าคือไม่มีใครถูกสักที
แต่ในที่สุดคุณผู้ชมเมื่อวานนี้

แตก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน

แค่ สาม คนหารกันก็ยังแบบว่าได้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะคะ

ไม่นิดนะเสียภาษีแล้วเหลือแบ่งกันประมาณ
หมื่นกว่าล้าน แต่ก็ยังเยอะไงคุณ

ใช่คือหลายคนรู้สึกเสียใจที่ซื้อตัวบินไปอเมริกาไม่ทัน

ทำไมหวยของอเมริกาหรือแจ็คพอร์ตเขาเนี่ยเวลาถูกมันถูกหลายคน
คือเลือกเลขเองฮะเดินไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ไปจิ้มแล้วเลขอะไร

แล้วเวลามันแมทออกมาเหมือนกันก็ต้องแบ่งกัน
ดังนั้นเนี่ยรางวัลบอก ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านก็ต้องหาร
เพราะว่ากรณีนี้ถูก สาม คนนะฮะ

เรื่อยคุณถ้าไม่มีคนถูกเขาก็ทบขึ้นไปอีก

ที่เราไม่ได้รับกับเขาซะหน่อยละกัน

เป็นบรรยากาศหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในเมืองชิโน
ชิโนฮิลนะคะรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรางวัลทบสูงขึ้นไปถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทย ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคุณ
แม้ว่าผู้ถูกรางวัลจะยังไม่แสดงตัวนะคะว่าเป็นใคร

แต่ก็มีสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนจำนวนมากเลยที่เดินทางไปรอแสดงความยินดี
แล้วก็รอถ่ายภาพผู้โชคดีที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นด้วย
คนที่ดีใจหน้าบานยิ้มอย่างกับคนได้รางวัลก็คือคุณ ลุงคนขายนี่แหละถูก
ใช่คือดีใจที่เรียกว่าเหมือนกับว่าให้ความสุขกับคนอื่นไง
ออกจากมือผมเลยนะครับเนี่ยผมเป็นคนกดปริ้นให้เขาเลยเนี่ยครับ
จากที่ออกจากมือเขาแล้วคนขายได้เงินคนขายได้ส่วนแบ่ง
ใช่ค่ะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานค่ะว่าร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เนี่ยจะได้รับเงินรางวัลเป็นส่วนแบ่งเท่าไหร่รู้ไหม

ไม่ เอาเหรอ สามหมื่นกว่าเหรียญสามหมื่นก็โอเคดีกว่าไม่ได้อะไร
อยู่ดีแค่ขายลอตโต้ให้เขาได้เงินสามหมื่นเหรียญพี่ไม่เอาเหรอ?

ซึ่งก็เป็นผู้โชคดีของรัฐแคลิฟอร์เนีย รัฐเทนเนสซี แล้วก็รัฐฟลอริดาค่ะ
ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศรายงานด้วยว่าผู้โชคดีต้องตัดสินใจนะว่า
จะรับเงินก้อนในครั้งเดียวไปเลยรับไปเลยเต็มที่หารสามไปแล้ว
หรือว่าอยากจะแบ่งรับเงินรางวัลเป็นงวดในระยะเวลา เก้าสิบ ปี
ก็พอดีเลยนะคุณเก็บเงินเพื่อเกษียณในอนาคตทันที
สร้างครอบครัวอะไรเป็นแบบว่าระยะระยะได้เลย
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เห็นเงินก้อนก็จะตาลุกวาวใช่ไหม

ฝรั่งส่วนมากมักจะเขาจะมีนิสัยออมไว้ใช้ช่วงยามเกษียณ
ช่วงหลังแบบทำงานส่วนใหญ่แต่ว่าจริงเขาก็มีบำนานกันอยู่แล้ว
อาจ จะทำให้ตัดปัญหาเรื่องญาติหรือคนรู้จักมาขอตังค์ไง ก็เดี๋ยวต้องดู โอ้ยเชื่อว่
น่าจะมีคนรู้จักมาหาเพียบเลย อ่านี่เลยไม่กล้าแสดงตัวเลยก็ดูไปรุมกันที่ร้านเยอะขนาดนั้น

เขาเลยถามไงจะรับเงินยาวหรือรับเงินเย็น
อยากรู้ตัวเลขไหมว่าตัวเลขแจ็คพอร์ตที่เขาถูกกันน่ะ

ไม่ ไม่มีไม่มี อุ๊ย วันนี้สิบห้าถ้ามีไหมของเขา
บ้านเราออกสิบเจ็ดออกวันอาทิตย์ออกวันอาทิตย์

แต่ว่าจะบอกว่าเขาบอกว่าโอกาสถูกรางวัลเนี่ย

ต่อ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้าน
โอ้โหแต่สามคนนี้เป็นคนที่ถูกนะครับ
แล้วบอกว่าจริงแล้วอาจจะมีเพิ่มมากกว่าสามคน